ยังมีเรื่องของวงการกีฬาไทยนะคะ
ที่ณตอนนี้ก็ต้องดูเกี่ยวกับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
ดรก้องศักดิ์ยอดมณีนะคะผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
หรือว่ากกทค่ะออกมาเปิดเผยถึงมาตรการในการรับมือกับการป้องกัน
การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กับวงการกีฬาไทยนะคะ
ว่ากกทโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ได้ร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข
วางมาตรการในการรับมือนะคะ
ซึ่งก็กำชับไปให้ทุกอีเวนต์ของการแข่งขันที่เกี่ยวข้องกับกีฬา
จะต้องมีมาตรการในการดูแลและก็ป้องกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะกกทก็ได้มีการประกาศ
เรื่องการปฏิบัติให้สอดคล้องกับกระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะ
ขณะที่อีเวนท์ที่อยู่ในการควบคุมของกกทเองนะคะ
ก็ได้มีมาตรการที่ดีพอที่ทำให้มั่นใจว่า
คนที่มาร่วมการแข่งขันหรือนักกีฬานั้นจะได้รับความปลอดภัยค่ะ